คุณผู้ชมครับดูคุณครูท่านหนึ่งที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ
เป็นคุณครูผู้หญิงนะฮะคุณครูได้โพสต์ขอบคุณผอโรงเรียนนะครับ
หลังจากที่ผอโรงเรียนอนุญาตให้แต่งกายตามเพศสภาพได้
อ่าเป็นคุณครูผู้หญิงนะฮะแต่ว่านี่แต่งกายแบบคุณครูผู้ชายนั่นแหละ
นี่นะครับเป็นรูปชุดข้าราชการครูนะครับ
คุณครูปฐุมพรจันทรรักษ์หรือว่าครูเมนะครับ
ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบุรมภู
นี่โพสต์ภาพเอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็บอกว่าอำลากระโปรงอย่างเป็นทางการหลีกทางให้กางเกง
ครับ โรงเรียนแห่งความเท่าเทียมเป็นอีกความสำเร็จหนึ่งอย่างในชีวิต
ครูเมย์บอกได้ทำบันทึกข้อความถึงผอโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร
ก็คือพอนัทชัยเบี้ยวเก็บนะบอกว่า
ตัวครูเมย์เนี่ยมีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
เพื่อให้การแต่งกายตรงกับอัตลักษณ์ทางเพศและเอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติงาน
จึงขออนุญาตผอโรงเรียนแต่งกายตามเพศสภาพด้วยชุดทำงานชาย

แล้วก็ขอไว้ผมสั้นโดยขอแต่งกายอย่างถูกต้องตามระเบียบ
ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด แล้วก็ประพฤติตนอยู่ในกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
โดยยื่นเรื่องวันนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
ยื่นวันนั้นอนุญาตวันนั้นเลย ยื่นปุ๊บอนุญาตปั๊บเลยนะฮะ
จากนั้นคุณครูก็แต่งชุดข้าราชการครูชายมาสอนหนังสือนะครับ
เป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ด้วยความภูมิใจ
อ่าวันนี้เราก็ไปคุยกับครูเมย์นะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้แต่งชุด ข้าราชการ ตามเพศ สภาพ ก็คือ ดีใจค่ะ ดีใจ แล้วก็
แต่เห็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย อนุญาตให้เด็กนักเรียนแต่งชุดนักเรียนได้ตามเพศสภาพเป็นตัวของตัวเอง สักทีแบบ ว่า
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดครูลองขอ
พอบ้าง ท่านจะอนุญาตไหมปรากฏท่านอนุญาตเลยนะฮะ
ท่านอนุญาตเลยนะครับเอาลองฟังครูเมย์หน่อยนะฮะ
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ ที่ได้เป็นตัวของตัวเองสักทีหนึ่งนะคะ
ในเรื่องของการแต่งกาย เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็อยากจะแต่งกายตามที่เราต้องการ
แต่ด้วยมันมีข้อจำกัดหลายอย่าง และในขณะนั้นยังจำความรู้สึกตอนนี้ได้เลยว่า
การที่เราไม่ได้เป็นตัวเราจริงๆเนี่ยมันมันไม่มีความสุขในชีวิตเลย
พอรู้ว่าอนุญาตแล้วก็พร้อมที่จะไปซื้อชุดมาเลย
ซื้อทุกอย่างเลย ซื้อใหม่ยกชุดเลย
ค่ะ หมดไปเท่าไหร่
ก็เกือบหมื่นอยู่นะคะถ้าถ้าเทียบกับแต่ว่าก็ก็ยอมค่ะ
ขณะที่ทางนักเรียนเองก็แสดงความยินดีกับครูเมย์นะฮะ
ที่ได้แต่งกายตามที่มีความสุขนะครับ
เมื่อวานก็เป็นวันแรกนักเรียนเองก็พากันมาหยอกล้อ
ปนกับชื่นชมนี่เห็นไหมฮะคุณครู
ความสุขเลยเวลาไปสอนหนังสือ ครับ นะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยว